ผลการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้

จะให้มีการโหวตเลือกนายกอีกครั้ง

การประชุมคณะทำงานประธานสภาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเตรียมพร้อมในการโหวตครั้งที่สองให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ
มีรายงานว่าสำหรับการโหวตรอบที่สอง
กลุ่มสวมีความพยายามใช้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่
ที่ระบุว่ายัตติใดที่ไม่ได้รับความเห็นชอบถือว่าตกไปแล้ว
ห้ามนำยัตติที่มีหลักการเดิมขึ้นมาเสนออีกสมัยประชุมเดียวกัน

คือการตีความว่าจะให้เสนอชื่อแคนดิเดต นายก รัฐมนตรี เป็นคุณพิ ธาอีกไม่ได้ นพดล กินห้าพันยา
ได้แค่รอบเดียวคือเมื่อวานรอบสองเนี่ยไม่ได้นะครับ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องตียติกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
โดยกลุ่มสวจะใช้ข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด นี้แหละฮะ
อาจจะเป็นเกมสกัดไม่ให้มีการเสนอชื่อนายพิธาเพื่อโหวตนายกรอบสอง
แต่ทีนี้มันเกิดเสียงวิจารณ์จากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ว่าการเสนอโหวตเลือกนายกจะถือเป็นยัตติได้หรือไม่
ซึ่งขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของประธาน รัฐสภาด้วยนะครับ ก็เห็นมติอย่าง นี้ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีเมื่อเช้านี้นะครับ
กรณีการเตรียมความพร้อมสำหรับการโหวตครั้งที่สองโหวตรอบสอง
ว่าวันนี้พักเก้าไกลจะหาบรือกับพักเพื่อไทยนะครับ
ก่อนที่จะนัดประชุมแปดพักร่วม
เพื่อหาแนวทางจะทำอย่างไรที่จะได้เสียงสวมากยิ่งขึ้น

เช่นพักเก้าไกลก็อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกัน
ร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
เพื่อเป็นการปิดสวิตช์สวในการที่จะยื่นให้แก่สภา
แล้วก็จะเอาเสียงในสภามาปิดสวิตช์ตรงนี้ซะนะครับ
แต่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้นี่เป็นไปไม่ได้เนี่ย

มีคำถามว่าทำไม ก้าวไกล ไม่ยอม ถอยเรื่อง มาตรา หนึ่งหนึ่งการ แก้ไขกฎหมายใดๆนะครั

สาเหตุที่ไม่ยอมถอยเพราะมีสองเหตุผลใหญ่
คือเป็นหนึ่งในร้อยนโยบายที่รณรงค์หาเสียง
ถือเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
และเพื่อเสนอเข้าไปหาข้อยุติในสภา
แต่อีกเหตุผลหนึ่งนะ คุณที่คุณชัยธวัฒน์เขา เชื่อเขาถามว่า ว่าสันนิษฐานที่ผมเคย มีอยู่
ถ้า เกิดว่าเขาถอยแล้วส วจะโหวต ให้เหรอ ตรงกับที่ ผมเคยคิดไว้ว่าถ้ากฎหมายใดๆก็แล้วแต่เข้าส
ว่าสวบางส่วนคือมีทงในใจอยู่แล้ว
ว่าไม่เอาก้าวไกลแน่ ร้อยห้าสิบ คน รวมถึง ที่ท่านได้อครับ

วัน นี้สิบ ห้านาฬิกา พรรค ก้าวไกลจะยื่นร่าง กฎหมายคุยเรื่องนี้ได้อย่างมี วุฒิภาวะ สามาร
แก้ไขมาตราสอง เจ็ดสอง ยกเลิก อำนาจ สว คือเล่นเรื่องนี้ อย่างมี ข้อบังคับ และ มีความโปร่งใ
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อสภา
นะฮะคุณผู้ชมครับเราไปดูว่า
เมื่อกี้เรา พูดไปแล้ว นะครับ อัน่ นี้เรา พูดไปแล้ว เรื่องของวิธี การเงื่อนไข ต่ แล้วและยังไม่ได้ มีการชี้แจงถึงตรง นี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามยังมี ประโยชน์ต่อการ ดำเนินใช เรื่องของ เงื่อนไขเนาะว่า มันจะต้อง
ต่างว่าจะยังไงในการที่จะยื่นสภาให้ยกเลิก
มาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวตามตารางให้ดูอีกทีก็ได้
ตามตารางนี้นะครับมันจะไปติดแงกอยู่ตรงช่องที่สองหรือเปล่า